วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญ

พรรคเพื่อไทยก็ถือโอกาสวันรัฐธรรมนูญ

ถึงประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
เพื่อขอให้น้อมนำพระราชปนิษฐานของรัชกาลที่เจ็ดมาเป็นแนวทางในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ขณะที่ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคณะรัฐมนตรีตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ก็เดินทางมาวางพานพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ เจ็ด ที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีเช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรี

พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว

รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
นอกจากนี้นะคะตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีตัวแทนจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติ
พักประชาธิปัตย์พักเพื่อไทย
หน่วยงานราชการบุคลากรนิสิตนักศึกษา
และประชาชนทั่วไปเข้าวางผ่านพุ่มดอกไม้
ถวายบังคมพระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระปกเก้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในพระราชพิธีฉลองวันพระราชทาน
รัฐธรรมนูลอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่พักเพื่อไทยนะคะนำโดยพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน
รักษาการหัวหน้าพักและนายสามารถแก้วมีชัย
คณะทำงานติดตามการร่างรัฐธรรมนูญพัก
ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะ
ร่างรัฐธรรมนูลเพื่อขอให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ยกร่างรัฐธรรมนูลสอดคล้องกับพระราชปนิษฐาน
ของพระบาทสมเด็จพระปกเก้าเจ้าอยู่หัว
ทรงสละอำนาจให้เป็นของปวงชนชาวไทย
มีความเป็นประชาธิปไตยสากล
รพสิทธิมนุษยชนยึดมั่นในหลักนิติรัฐนิติธรรม
ไม่ใช่ร่างโดยมีเป้าหมายทางการเมือง
หรือสอบสนองความต้องการของผู้มีอำนาจค่ะ

นอกจากนั้น ในการร่างรัฐธรรมนูญเป็นขั้นตอนสำคัญในการคืนอำนาจและคืนประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน
ไม่ใช่เพียงแต่คืนการเลือกตั้งเท่านั้น
ดังนั้นร่างรัฐธรรมนูญต้องมีความเป็นประชาธิปไตยที่ก้าวหน้ากว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ถูกยกเลิกไปโดยการรัฐประหาร
และต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มุ่งสร้างความเป็นธรรมให้กับคนในสังคมโดยเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญระบุนะคะว่าจะพยายามร่างรัฐธรรมนูญให้เหมาะสมกับสังคมไทยมากที่สุด
ส่วนความคืบหน้าการยกร่างขณะนี้ได้ความชัดเจนในหลายประเด็นคาดว่าจะเสร็จทันเสนอคณะรัฐมนตรีตามเวลาที่กำหนดค่ะ และในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ก็จะเสด็จพระราชดำเนินทรงวางพานพุ่มดอกไม้
ถวายสักการะพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่เจ็ดด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือความเคลื่อนไหวรวมทั้งกิจกรรมนะครับในวันรัฐธรรมนูลในวันนี้ครับ